อีกไม่กี่วันแล้วพี่น้องแม่จ๋า

ถึงงานแต่งเขาไม่ใช่ไปกินของงานแต่งอย่างเดียวนะ
ไปร่วมยินดีไปดูความรักหวานชื่นความอลังการของงานแต่ง
คุณผู้ชมค่ะแล้วบอกแบบนี้เลยว่าทันทีที่ประกาศข่าวดีว่าจะแต่งงาน
เอฟ ซี เอ บี ดีใจแบบสุดๆเลยแล้วก็นับวันรอใจจดใจจ่อกันเลยคืออย่างนี้นะ
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูก่อนไอ้ที่ยาวเนี่ย
ไอ้ที่ยาวนี่คือคิวงานของทั้งคู่ตลอดเดือนเมษา
ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวปกติเขาไปทำอะไรอาบน้ำแร่แช่น้ำนมพักผ่อนให้สวยงามกันแล้วถูกไหม
คอร์สบ่าวสาวกันไปแต่นี่บอกเลยว่าลุยงานอย่างกับร้อนเงินคุณผู้ชมค่ะ
เว้นเดชะบุญเว้นวันที่ยี่สิบเก้าเมษาไว้

คุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงนะแต่ว่านี่แหละค่ะก็เลยถือเลิกงามยามดี
วันนี้ทำพิธีฉลองมงคลสมรสท่ามกลางความยินดีของทั้งสองฝ่าย

และก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอกันไปแล้วคุณผู้ชม
ทั้งสองคนเดินทางไปลองชุดแต่งงานใช่ไหม
ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วจะบอกว่านี่แค่วันลองชุดนะคุณ
สวยสง่าออร่าออใจแบบสุดเลย
ไม่ว่าจะเป็นชุดที่ปักด้วยเพชรชวาลอฟสกี้ทั้งชุด

เห็นแล้วตะลึงในความสวยงามของซ้อแอน
หรือแม้จะเป็นชุดไทยสุดหวานบอกเลยว่า
สวยจริงอย่างกับนางฟ้าออร่าเจ้าสาวพุ่งมาเลยคุณผู้ชม
นี่ขนาดยังไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มที่นะ
แล้วล่าสุดคุณมีภาพมาทำให้เอฟซีได้ชื่นหัวใจกันไปอีก
กับภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานละมุนของว่าที่
น่ารักมากอย่างกับโอป้าเกาหลีนะคะ
โพสต์ลงในโซเชียลมีข้อความบอกว่า
เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
เพื่อนพี่น้องเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งมีมาเหมือนกัน

ดราม่านี่เขายังไม่ทันแต่งเลยนะ
มันมีภาพการ์ดแต่งงานออกมาไง
แล้วมันมีเนี่ยการ์ดแต่งงานหลายคนก็พยายามดู
เอ้าทำไมไม่มีชื่อคุณพ่อคุณแม่บ่าวสาว

แต่อธิบายแบบนี้ใจเย็นคุณผู้ชม
การแต่งงานนี้นะเขามีสองแบบด้วยกัน

การ์ดเชิญญาติเนี่ยมีชื่อผู้ใหญ่

ทุกกระบวนความไม่ต้องไปกังวลครอบครัวเขา

ส่วนการ์ดสื่อเป็นแบบเชิญออนไลน์

เขาจัดให้บอสบอยจัดให้ด้วยคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดานะจ๊ะเอาเป็นว่าจบประเด็นดราม่า
เขามีสองแบบสองคอลเลคชันเอาไว้ให้สะสมจ้านะแล้วก็ต้องขอแสดงความดีกับซ้อแอนอรดีแล้วก็บอสบอยศรีชัยด้วย
รอติดตามภาพบรรยากาศของบันเทิงไทยรัฐเราได้เพราะว่าเราส่งคุณน้องรถเบนซ์ไปถึงที่ไปถึงงาน
บอกว่ากำชับไปแล้วไม่ใช่มัวแต่ไปกินแกงฟรีเขานะ
เอาภาพมาฝากด้วยภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยรวมไปถึง เอฟ ซี เขาน่ะ
ที่ไปกันเนืองแน่นเลยเพราะว่างานนี้เขาบอกว่า
เปิดให้บรรดาคนรักซ้อแอนแล้วก็บอสบอยบอสบอยไปร่วมแสดงความยินดีกัน
อย่าทำให้ผิดหวังนะลูกสาวน้องรถเบนนะคะ